ไปไขปริศนาลิงตายค่ะอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อแห่ง
ในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะ
ไปถามหาไปตามหาถึงสาเหตุ
ไปถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าไม่น่าเป็นชาวบ้านในพื้นที่หรอก
เพราะทุกคนรู้ว่าคือเป็นความเชื่อของเขานะ

เขาไม่กล้าฆ่านะน่าจะเป็นชาวสวนที่ได้รับความเดือดร้อน
เพราะลิงเข้าไปกินผลไม้อยู่ในสวนของชาวบ้าน

เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยแตงโมเนี่ยน่าจะมีการผสมเอายาเบื่อเข้าไป
แล้วโยนให้ลิงกินเนี่ยนะคะ

มันเกิดจากเฟซบุ๊กคนคนหนึ่ง
เผยแพร่เป็นภาพซากฝูงลิงสแหมนอนตายเกลื่อน
บริเวณสองข้างทางสวนยางพารา
หลังวัดยางงามตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจสพแกลงค่ะ
เข้าไปเก็บซากฝูงลิงทั้งหมด
มีลิงทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ตายยี่สิบตัว
นอกจากนี้พบซองยาไม่ทราบชนิด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เก้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ พอได้เรื่องแบบนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะ คุณโค้กคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ลงพื้นที่ที่วัดยางงามตำบลยางงาม
ไปพูดคุยกับพระออสอาสโยนะคะ
เป็นพระที่วัดแห่งนี้บอกว่าลิงสมเริ่มตาย
ตั้งแต่ สิบเก้า มกราคม ขออภัยนะคะ เก้า มกราคม
วันที่เก้ามกราคมตายไปสิบเจ็ดตัว
แล้วก็มีชาวบ้านมานิมนต์ให้ไปทำบังสุกุล

เมื่อวานซืนตายเพิ่มอีกสองตัว
สภาพที่เห็นเริ่มเน่าแล้ว
ส่วนตัวของพระเองคิดว่า
ลิงตายน่าจะโดนวางยาใส่ลงไปในแตงโม

ซึ่งน่าจะถูกวางยาอยู่ตามสวนข้างทาง
ที่เกิดเหตุเพื่อล่อให้ลิงออกมากินค่ะ

ที่เขามาฝังนะสิบเจ็ดตัว
แล้วก็มานิมนต์พระไปบังสกุลให้เขาส่งเขา
บางทีก็เข้าไปแอบกินขนุนที่สวนของคุณป้า
คุณป้าก็ใจดีค่ะขับรถซาเล้ง
พาผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูจุดที่
ลิงเนี่ยเคยเข้ามาขโมยกินขนุนของคุณป้าทุกวันเลย
คุณป้าบอกว่ามีต้นขนุนอยู่ต้องสามพันต้น
แต่ว่าในวันที่คุณศักดิ์สิทธิ์เข้าไปไม่เห็นลิงแล้วนะคะ
คุณป้าบอกว่าที่ไม่เจอลิงก็เพราะมันถูกวางยาเบื่อตายหมดแล้ว
เมื่อสามสี่วันที่ผ่านมาลิงก็หายไปหมด
และลิงที่ตายก็เป็นลิงกลุ่มเดียวกับที่ป้าเจอในสวนเป็นประจำ
เพราะมันขโมยเข้ามากินขนุน
เวลาป้าเจอป้าใช้หนังสติ๊กยิง
ยิงเป็นการยิงกวาดไปเพื่อไล่อย่างเดียวนะคะ
ป้าบอกป้าไม่เคยคิดใช้ยาเบื่อเลยนะเพราะว่าสงสารไม่ทำแบบนั้นแน่นอน
อกจากนี้คุณป้าเล่าเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าที่ไม่ทำร้ายลิงเพราะเชื่อว่าลิงพวกนี้
เป็นลิงเจ้าที่ของสารเจ้าพ่อยางงาม
ปกปักรักษาคนในพื้นที่ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
ซึ่งคนกับลิงก็ต่างคนต่างอยู่
แต่ระยะหลังที่ลิงเข้ามาลุกล้ำในพื้นที่ทางการเกษตรมากขึ้น
ก็เพราะลิงถูกลุกล้ำพื้นที่อาศัย
จึงหนีไม่พ้นที่ลิงจะเข้าไปกัดกินพืชสวนของชาวบ้านทุกวัน
ส่วนความคืบหน้าในการติดตามตัวคนวางยาลิง
ตอนนี้ตำรวจสภแกลงอยู่ระหว่างการหาพยาหลักฐานนะคะ
โดยได้สอบปากคำพยานไปแล้วสองปาก
เป็นคนที่พบลิงนอนตายเกลื่อนข้างถนนและเจ้าของสวนผลไม้

ย้ำว่าที่เรานำเสนอแบบนี้เพราะประเทศไทย
มีพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ
ถ้าไปเจอว่าใครทำแบบนี้วางยาลิงโทษจำคุกไม่เกินสี่ปี
ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนข้อหาและความผิดอื่นจะต้องรอผลการสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ลิงเขาก็มีชีวิตเหมือนกันนะคะ